ที่เราเกริ่นเอาไว้เมื่อ ช่วงเบรกที่แล้ว นะครับ อืมค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสองคนนี้เป็นแฟนกันนะฮะอายุสามสิบเอ็ด
แต่ปรากฏว่าโอเควันดีคืนดีผู้หญิงก็ป่วย ค่ะ
เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
จนตามข่าวบอกว่าอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน
หลังจากนั้นครับก็ทำตามความฝันความฝันมีอยู่สองอย่างครับ
คือการได้แต่งงานกันและก็ใช้ชีวิตในบ้านหลังเดียวกันที่ซื้อด้วยกันนะครับ
สุดท้ายผู้ชายก็สารฝันครับ
จัดงานแต่งงานนะครับเห็นแบบนี้ก็
น้ำตาท่วมนะฮะคือผู้หญิงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ
ระยะสุดท้ายมีอาการไตวายด้วยนะครับตามข่าวบอกว่าหมดทางรักษาจริง
หมอบอกว่าชีวิตนั้นอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานก็ให้รีบทำสิ่งที่อยากทำ
นี่ครับก็มีการสารฝันสุดท้ายนะฮะฝ่ายชายก็มีการจัดงานแต่งงาน
ซึ่งตามข่าวผู้ชายเขาก็บอกว่าเขาโพสต์นะครับบอกว่า
อาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรแล้วมันเกิดขึ้นค่อนข้างฉุกระหุก
อืม แต่ก็ตั้งใจจะทำออกมาให้ดีมากที่สุดนะครับ
คนที่ป่วยนั้นชื่อว่าคุณติ๊กนะครับแล้วก็สามีนะฮะ
หลังจากจัด งานแต่งงานนะคือคุณทิวนะครับรักกันมานานสิบสามปีแล้ว ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็เจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับเพื่อน
คุณหมอพยาบาลร่วมแสดงความยินดีครับหลังจากนั้นนะครับ
ทีมข่าวไปที่บ้านของคุณทิวแล้วก็คุณติ๊กนะครับอายุสามสิบเอ็ดปีเท่ากันที่นครปฐม
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณติ๊กนั้นก็ป่วยพยายามรักษามาหลายต่อหลายครั้งนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายมันก็อาจจะมีการลามนะฮะมีอาการอื่นแทรกซ้อนมาด้วยนะครับ
ซึ่งระหว่างนั้นทั้งสองมีคำมั่นสัญญาร่วมกันครับสองเรื่องคือการแต่งงานและก็การซื้อบ้านนะฮะ
แต่การซื้อบ้านร่วมกันนั้นอาจต้องตัดออกไปเพราะว่าตอนนี้มันกระชั้นชิดมากแล้ว
ถ้าดู จากที่ทางคุณหมอนั้นแจ้งมาเหลือเพียงงานแต่งครับ ค่ะ
คุณทิวฝ่ายชายครับสานฝันให้เป็นจริงคุณติ๊กเนี่ยพูดทั้งน้ำตาบอกไม่คิดเลยนะครับว่าแฟนจะเสียสละเพื่อตนเองเช่นนี้
ที่ผ่านมาเคยพูดกันแต่เรื่องความตายหากคุณติ๊กตายขอให้เอากระดูกไปเที่ยวเชียงใหม่
เพราะว่าในชีวิตนี้ครับ สามสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาตลอดชีวิตของคุณติ๊กนั้น ไม่เคยมีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินนะฮะ
สุดท้ายคุณติ๊กเนี่ยได้ขอบคุณคุณทิว ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มที่รักแล้วก็เสียสละเพื่อกันมาโดยตลอดเนี่ยฮะมี
โอ้โหเห็นภาพแล้วก็น้ำตาคลอนะเดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยนะฮะ
ไม่ได้แบบว่าให้ความรักเราอย่างเดียว เขายังดูแลเราเล็กๆน้อยๆทั้งที่
สิ่งพวกเนี้ย มันไม่มีใครสามารถทำกันได้ เอกขอบคุณมากนะครับ ค่ะ
อย่างน้อยก็ได้ทำตามความฝันนะฮะผมเห็นข่าวอย่างนี้เสียงสั่นเลยนะ
เป็นจริงแล้วหนึ่งอย่างนะคะสำหรับความฝันของคุณติ๊กนะคะ
โดยคุณทิวนี่แหละเป็นคนสานฝันให้ก็ขอให้ทั้งสองท่านมีความสุขทุกลมหายใจนะคะ